ไปดูสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกะเหรี่ยงกันหน่อยนะคะ
มันอยู่ใกล้กับแนวชายแดนพบพระที่ตากของบ้านเราอะค่ะ
ชาวบ้านฝั่งไทยเนี่ยนะก็กลัว
โรงเรียนเองก็ต้องปิดเพราะว่าดูสิเขายิงกัน

เขามีเครื่องบินบินผ่านเข้ามาในน่านฟ้าไทยด้วย

แล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานคลิปแชร์กันสนั่นเลย

วิ่งไปหลบที่หลุมหลบภัยที่โรงเรียนเขาจัดไว้
ใช่ค่ะชาวบ้านเองก็ต้องไปที่หลุมหลบภัยที่อยู่ใต้ถุนบ้าน

ทุกบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ขุดหลุมหลบภัย ใต้ถุนบ้านตัวเองนะ ใช่
ใช่ค่ะทีนี้การสู้รบสถานการณ์ก็ถือว่ายังตึงเครียดอยู่นะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะฝั่งไทยของเราเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
อย่างพื้นที่ตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ชาวบ้านเองไม่กล้าออกไปทำไร่ทำสวนเลยนะกลัวก็ได้แต่หลบอยู่ในหลุมหลบภัย
ส่วนโรงเรียนตามแนวชายแดนเนี่ยก็ประกาศหยุดเรียนสี่แห่งนะคะ
ไม่มั่นใจกับสถานการณ์กลัวว่าเด็กจะไม่ปลอดภัย
ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องประกาศเสียงตามสายแล้วค่ะ
ให้ลูกบ้านทุกคนหลบอยู่ในที่หลบภัย
พอประกาศทีนึงนะชาวบ้านก็วิ่งเข้าไปในหลุมหลบภัย
ทีนี้ถามว่าสถานการณ์วันนี้เป็นยังไง
ทหารฝั่งเมียนมาเนี่ยยังส่งเครื่องบินรบ
ทิ้งระเบิดถล่มฐานที่มั่นกะเรียงอยู่
แล้วก็มีอาวุธหนักค่ะปืนกลยิงถล่มฝ่ายกะเหลี่ยง

ป้องกันการลุกล้ำน่านฟ้าของไทย
แล้วก็ป้องกันภัยให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
ทหารกองทัพภาคที่สามก็ตรึงกำลังตลอดแนวชายแดน
นี่พอไปนักข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีนะคะ
นายกบอกว่ารัฐบาลเมียนมาเขายอมรับแล้ว
เครื่องบินของเขาลุกล้ำเข้ามา

เขาบอกด้วยว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมีปัญหานะ

มันก็เลยล้ำเขตน่านฟ้าของไทยมาเล็กน้อย
ส่วนเครื่องบินของไทยก็มีการขึ้นบินเพื่อผลักดัน

เป็นไปตามยุทธวิธีด้วยนะ นะครับ ค่ะ